โดยพระจิตกาธานในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบาพิษ
ยึดถือการออกแบบและยึดลวดลาย
ตามแบบของพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

โดยรวบรวมช่างหลวงทั้งงานแกะสลักของอ่อน
งานร้อยกรองดอกไม้สดและงานแทงหยวก
พร้อมด้วยช่างฝีมือสี่ภาคมากกว่าสามร้อยคน
ในการจัดทำเครื่องสดประกอบพระจิตกาธานครั้งนี้ครับ
แกะสลักของอ่อนงานร้อยกรองดอกไม้สด
และงานแทงหยวกที่ใช้ห้าลายแทงหยวกโบราณ

และออกแบบลายขึ้นใหม่เฉพาะสำหรับในหลวงรัชกาลที่เก้า

เป็นต้นแบบของเครื่องสดประดับพระจิตกาธาน
ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษที่ช่างเครื่องสดราชสำนัก
และตัวแทนช่างฝีมือสี่ภาครวมทั้งสิ้นสามร้อยยี่สิบสามคน
จะเริ่มดำเนินการวันนี้เป็นวันแรกครับ
งานเครื่องสดประดับพระจิตกาธานเนี่ย
จะเป็นแหล่งรวมสรรพวิชางานช่างเครื่องสด
ถึงสามแขนงวิชาก็คืองานแทงหยวก
งานประดิษฐ์ดอกไม้สดและงานแกะสลักของอ่อน
งานสาม สามสิ่งรวมกันเนี่ยถือว่าเรียกว่าช่างเครื่องสด
ในพระจิตกาธานหนึ่งองค์จะต้องมีมีของสามสิ่ง
หรืองานช่างสามแขนงรวมกัน
ถึงจะครบองค์ประกอบของงานช่างเครื่องสดในราชสำนักครับ
แต่ในงานนี้เนี่ยเราเราก็คิดขึ้นมาในเรื่องการร้อยกรองดอกไม้
การประดิษฐ์ดอกไม้ตรงนี้ที่จะสื่อถึงพระองค์ได้
มันมีถึงความงามความงามในภายในความงามในภายนอกของจิตใจ
ของพระสงฆ์นิกรของพระองค์ที่รักและเทิดทูลพระองค์เหลือเกิน
ในงานครั้งนี้นะครับก็คิดว่าเป็นสื่อสุดท้าย
แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ช่างฝีมือที่เป็นตัวแทนของพระองค์นะครับ
ถึงสี่ภูมิภาคเนี่ยได้เข้ามาร่วมถวายงานส่งเสด็จพระองค์ครับ
ด้านของคุณวิริยะสุสุทธิศนะครับ
ช่างแทงหยวกสกุลเพชรบุรีได้เปิดเผยถึงความรู้สึก
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของช่างสี่ภูมิภาค
ในการจัดทำเครื่องสดประดับพระจิตกาธาน
ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในครั้งนี้
หลังจากที่ผ่านมาเคยแทงหยวกในงานพระราชพิธี
พระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนานี
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยานิวัฒนา
เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดี
และสำหรับพระราชพิธีล่าสุดนี้ถือว่างานแทงหยวกมีความยิ่งใหญ่ที่สุด
เท่าที่ช่างแทงหยวกเคยแทงมามีความประนีตงดงาม
ตามจารีตในราชสำนักที่ยึดถือกันมาตามโบราณราชประเพณีครับ
ซึ่งแต่ละภาคก็จะมีช่างแทงหยวกเก่งอยู่แล้วนะครับ ในความรู้สึก ในความรู้สึกที่ ที่เป็นส่วนตัวของช่างแทงหยวกเพชรบุรีจริงๆก็คือจริงๆเราก็ไม่อยากจะแทงหยวก ถวายงานพระองค์ท่านซึ่งเราก็ไม่อยากจะ สูญเสียพระองค์ท่านซึ่งเป็นที่รักของพวกเราทุกคนนะครับเราอยากจะทำความดีอย่างอื่นมากกว่า
แต่ด้วยเหตุนี้เองเราก็ต้องมาถวายงานโดยรวมช่างสี่ภูมิภาคเข้าด้วยกัน
ซึ่งเป็นงานแทงหยวกที่ที่ สูงสุดในชีวิต
รวมไปถึง เอ่อ เราได้ซักซ้อมการแทงหยวกโดยลวดลายต่างๆเนี่ยได้จากข้าราชสำนัก
ก็มีการฝึกซ้อมกันอย่างหนักมากกว่าเดิมหลายสิบเท่า
แล้วในงานครั้งนี้จะมี โครงสร้างของพระจิตรกาธานที่ค่อนข้างจะ ใหญ่กว่า
สำหรับความคืบหน้าการจัดทำเครื่องสดประดับพระจิตกาธาน
ได้จัดทำเทวดาฐานเรือนไฟแปดองค์แล้วเสร็จ
หลังจากนี้จะเริ่มงานกรองดอกไม้
เพื่อทำเป็นดอกปาริชาติประดิษฐ์นะครับ
และหลังกระบวนการจัดทำเครื่องสดประดับพระจิตกาธานเสร็จสิ้น
ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
จะเริ่มกระบวนการประกอบเครื่องสดบนพระจิตกาธานบนพระเมรุมาตร
เริ่มจากส่วนชั้นรัฐเก้าไล่ระยะไปจนถึงชั้นเรือนยอดชั้นที่เก้า
ประกอบม่านดอกไม้สดรัดม่านดอกไม้สด
ชั้นรัฐเอวและเทวดาประดิษฐานเรือนไฟ

จะนำของที่เหลือทั้งหมดไปทำพิธีจำเรินน้ำหรือลอยน้ำ
ประเพณีต่อไปครับ